กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะพาไปติดตามประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของหญิงสาวคนหนึ่ง
นำเรื่องราวมาโพสต์บอกว่าน้องสาวของเธอไปทำศัลยกรรมเหลาโหนกแก้ม

แต่ทีนี้พอไปทำแล้วเนี่ยนะคะเกิดเป็นเจ้าหญิงนิทรายังไม่ฟื้นขึ้นมาเลย
ก็เลยจะต้องนำตัวไปรักษาต่อ
ค่ารักษาตอนนี้นับแสนบาทแล้วนะคะ
ตอนแรกคุยกันคลินิกบอกว่าจะออกมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายแต่เงียบหายไป
ตอนนี้ครอบครัวเป็นหนี้นับแสนบาท
อยากให้ทางคลินิกออกมาดูแลรับผิดชอบในส่วนนี้นะคะ
ล่าสุดทางด้านของชาวเน็ต
พอรู้เรื่องราวนี้ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสงสัยว่าคลินิกนี้เนี่ยจะใช่คลินิกย่านห้วยขวาง
รัชดาห้วยขวางที่มีกรณีเคสเสริมหน้าอกหญิงสาวอายุ ยี่สิบแปด ปีจนเสียชีวิตหรือเปล่า

เพราะว่าทางผู้โพสต์เองก็ยังไม่ได้บอกชื่อคลินิกแห่งนี้เข้ามา
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปคุณผู้ชมไปติดต่อคลินิกแห่งนี้ไปพูดคุยกับทางคลินิก
ทางคลินิกบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยได้เข้ารับการผ่าตัดจริงกับทางคลินิกวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาโดยแพทย์
แพทย์เนี่ยมาขอเช่าห้องผ่าตัดกับคลินิกผ่านทางเอเจนซี่ศัลยกรรม
ทางคลินิกไม่มีส่วนรู้เห็นกับเคสดังกล่าวนะคะเป็นเพียงแค่ผู้ให้เช่าสถานที่เท่านั้น
หลังผ่าตัดผู้ป่วยก็เกิดอาการชักเกร็งจนต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
โดยตัวเองเนี่ยก็นั่งรถไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยฟังเสียงทางคลินิกกันหน่อยค่ะ
ก็เหมือนเอามือมือจิกมือจิกเตียงค่ะแล้วก็เท้าเก่งอะไรอย่างนี้มือเย็นเย็นอย่างนี้ค่ะ
คุณหมอเขาก็เลยประถมพยาบาลเหมือนเอาอุปกรณ์มาใส่กันกัดลิ้นแล้วก็ให้ยากันชักค่ะ
แล้วก็เรียกรถโรงพยาบาลแต่ตอนที่เรียกรถโรงพยาบาลตอนนั้นก็ รอค่อนข้างนานเหมือนกัน
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะแล้วก็ตั้งแต่เปิดมายืนยันได้เลยค่ะ
การันตีได้เลยว่าเคสนี้เป็นเคสแรกที่เราเจอแบบนี้ แล้วดันเป็นเคสที่แบบเช่าห้องผ่าตัดด้วย
ไม่ใช่เคสเราโดยตรงอย่างนี้ค่ะเป็นคุณหมอพาร์ทไทม์ค่ะคุณหมอศัลยกรรมที่จะเข้าตอนที่เราแบบนัดเคสมาค่ะ
แต่คุณหมอก็เก่งนะไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะลูกค้าก็แฮปปี้ชอบทุกเคส
แล้วก็เป็นกรณีระหว่างเอเจนซี่คุณหมอแล้วก็ผู้ป่วย
ในการดูแลเคสนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วก็เรื่องของความเสียหายเนี่ยทางพนักงานคนดังกล่าว
ที่ออกมาให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ชี้แจงว่าหลังเกิด
เหตุก็ได้จ่ายเงินให้กับผู้ป่วยแล้วบางส่วน
ส่วนที่มีการโพสต์ระบุว่าทางคลินิกไม่ได้จ่ายเงินให้ราวหนึ่งเดือนนั้น
เพราะว่าทางคลินิกก็อยู่ระหว่างการเจรจาเรื่องค่ารักษาโรงพยาบาล
กับทางโรงพยาบาลพระรามเก้าอยู่
ตอนนี้ผู้ป่วยก็รักษาตัวอยู่ที่นั่นนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดจนกว่าผู้ป่วยจะหายนะคะ
ก็ตอนนี้ทางคลินิกเองก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติแล้วก็มีผู้ใช้บริการต่อเนื่องด้วยค่ะ